ดูภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่นครราชศรีมา
มีคนทำทีไปซื้อลอตเตอรี่ อืม
ทำเป็นชวนแม่ค้าคุยมีเลขนั้นไหมเลขนี้ไหม
แต่ตัวเองอะถือเหมือนกับถือหนังสือพิมพ์มาด้วย ครับ
พอแม่ค้าเผลอเอาหนังสือพิมพ์วางแล้วแอบดึงลอตเตอรี่ไป
เป็นร้อยใบเลยนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ

นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัด
ตัดเรื่องของราคาลอตเตอรี่ออกไปก่อนนะคะ
เพราะว่าแม่ค้ามีการบอกราคามานะคะ
แต่ประเด็นมันคือการไปขโมยลอตเตอรี่มากกว่า

อายุเยอะแล้วประมาณสักหกสิบได้ค่ะ
ถือกระเป๋าเงินมาถือหนังสือพิมพ์มา

จังหวะที่ขโมยก็คือเอาหนังสือพิมพ์วางปิดเอาไว้
แล้วก็เอามือไปสอกข้างใต้แล้วดึงลอตเตอรี่ไปนะคะ
เหตุการณ์ก็คือช่วงเย็น ยี่สิบสอง มกราคม

หลังอนุสวรีเท้าสุระนารีค่ะที่นครราชศรีมา
เจ้าของร้านค่ะนายปะนดอายุ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้อายุสักหก

หน้ากากอนามัยขับรถเก๋งมานะคะ
รถเก๋งสีขาวมาจอดริมถนนฝั่งตรงกันข้าม
เดินข้ามถนนมามาที่แผงลอตเตอรี่หน้าร้าน
แล้วก็เนี่ยค่ะมีกระเป๋ามามีหนังสือพิมพ์มา
เลือกซื้อแล้วก็บอกว่าขอซื้อสองใบนะ
พอคนที่ขายลอตเตอรี่เผลอก็คือแอบดึงไปเลย

ขายไปสี่แถวสี่แถวแถวละห้าหกชุด

แล้วมันทำอย่างนั้น
ส่วนคนงานก็ยังไม่สังเกตว่าลูกค้าน่ะโดนเอาไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว หลังจากขึ้นเงินเสร็จก็
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านไปแจ้งความ

จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะเหตุการณ์ลักษณะนี้
เคยเกิดขึ้นกับร้านราชาโชคสาขาอื่นมาแล้ว

ตรงนี้เลย เนี่ยเจ้าของร้านเลยบอกตำรวจจับให้ได้นะ

จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับร้านอื่นสาขาอื่นนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของราคาลอตเตอรี่
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่อาจจะต้องตามต่อคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะไงคะ
เพราะว่าในคลิปมันก็จะมีลักษณะของการบอกราคาที่มันสูงกว่าแปดสิบบาท

เหรอคะ ไม่แน่ใจฝากเจ้าหน้าที่ฟังเองก็แล้วกัน